โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมุทรสงครามนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บัตรเลือกตั้งนะครับ
เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็เป็นความไม่เข้าใจกันนะครับ
ที่ที่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับ
เข้าไปในหน่วยเลือกตั้งหลังจากแสดงตนแล้วนะครับ
ช่วงนั้นก็มีการชุมนุมกันนะครับเขาเข้าใจว่า

บัตรที่เสียก็อยู่ตรงนั้นนะครับบัตรบัตรที่เอาไปเพิ่มก็มีนะครับ
เราจำนวนดูดูจำนวนบัตรด้วยนะครับ
จากการประสานไปทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม
นะครับการดำเนินคดีก็เป็นเป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ
ว่าดูแล้วเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะมีเจตนาที่จะทำอย่างนั้น
ยังไงก็ต้องรอผลการสอบสวนจากตำรวจด้วย
ในส่วนของกรกตก็คง ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้ว
นะครับ ก็ไม่ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมในหน่วยเลือกตั้งนั้นนะครับ
ยังไงก็ต้องรายงานให้กรรมการทราบก่อนนะครับ
อาจจะมีข้อแนะนำอะไรต่างๆนะครับผมก็แจ้งให้ทราบในที่นี้ไว้ก่อนครับ